ท่านประธานครับ ผมขจิตชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ที่เก็บที่จับเวลาอย่าเพิ่งเคลื่อนนะฮะ
ผมมีเรื่องจะหารือท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมไม่เคยพูดลับหลังใคร ผมขอกราบท่านประธานว่า
ถ้านายกรัฐมนตรีไม่มาอยู่บนบัลลังก์นี้ ผิดข้อตกลงของวิป
ผมจะทำหน้าที่ได้อย่างไร เพราะข้อตกลงของวิปอย่างน้อยผู้ที่ถูกอภิปรายกับคนอภิปรายต้องมา
แล้วผมเป็นสุภาพบุรุษมาก ไม่เคยพูดลับหลังใคร
อย่างน้อยผมขอกราบท่านประธานว่า โปรดแจ้งให้ผมทราบด้วยว่า

มาถึงสภาแล้ว อยู่ในห้องกำลังดูทีวีอยู่
หรือท่านประธานจะให้ผมพูดลับหลัง การอภิปรายแบบนี้ เป็นสภาที่ไม่มีคุณภาพ
อย่างน้อย ผมจะอภิปรายนายกรัฐมนตรี
ผมควรจะทราบว่านายกรัฐมนตรีได้ฟังอยู่ไหม
หรือท่านไม่ได้ฟัง ท่านมอบให้ใครฟัง

ผมจะอภิปรายเพื่อให้สมาชิกในสภานี้ ทั้งหมด
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ
เป็นมาตรการที่สำคัญและเด็ดขาด
ในรัฐมนูล
หรือเราจะเล่นกันอย่างนี้
ท่านประธานบอกว่าเอาไปอย่างนี้สิครับ
ผมจะได้เดินต่อแต่ว่าถ้าไม่เอาไปอย่างนี้
แจ้งผมด้วยอย่างน้อย ว่านายกรัฐมนตรีตอนนี้อยู่ที่ไหน
ผมพูดกับนายก ผมไม่ได้มาพูดเล่น
ผมมาพูดจริง ตามรัฐธรรมนูล
เป็นมาตรการร้ายแรงที่สุดในระบอบประชาธิปไตย
เรามาทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
ถ้าอย่างนั้นรัฐมนตรีที่จะมาฟังแทนนายกต้องออกมานั่ง
ไม่สมควรที่ผมจะต้องอภิปราย
ผมหารือท่านประธานด้วยความจริงใจ
เราจะอภิปรายโดยที่ไม่เอาใจใส่ใครจะมาไม่มา

ท่านสุชาติเป็นประธานท่านบอกว่านี่คือมาตรการที่รุนแรง
จะกล่าวหาอะไรก็กล่าวหาไป แล้วข้อบังคับยกเว้นด้วย
เอกสารที่จะนำมาแสดง ให้ผู้แทนราษฎรที่จะพูดรับผิดชอบเอง
ทั้งในสภาและนอกสภา
วันนี้ผมมีเอกสารมาแสดง แล้วผมรับผิดชอบ
ท่านประธานโปรดกรุณา แจ้งว่าจะเอาแบบนี้หรือครับ
มาตรฐานมันจะเสียนะครับท่านประธานจะเสียด้วยนะ
ท่านกจิตครับ ผมก็ไม่ทราบว่านายกอยู่ที่ไหน
ครับแต่โดยทั่วไปแล้ว การอภิปรายนั้น
ไม่ใช่หมายความว่าผู้ถูกอภิปรายจะอยู่ตลอดนะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของท่านขจิตนะฮะ
ท่านจะอภิปรายโดย ขอหยุดอภิปรายเพื่อรอนายกมา
หรือจะอภิปรายก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ
ครับ ท่านประธานครับ ผมจะกล่าวหานายกรัฐมนตรี ว่าเป็นอาชญากร
เพราะว่าได้ก่ออาชญากรรม ผมจำประธานได้ครับ
ประธานเป็นนักกฎหมายใหญ่ มีคนเชื่อถือทั้งประเทศ
ประธานบอกว่าใครก่ออาชกรรมหรือใครทำผิดกฎหมาย

ผมจะกล่าวหานายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศชาติ

เอาแบบที่ไม่มีรัฐมนตรีมานั่ง

เอาแบบที่ไม่ต้องฟังข้อตกลงของวิป
ต่อไปนี้ไม่มีอะไรแล้วในสภานี้

เอาก็เอาฟังไว้ด้วย
รัฐธรรมนูญ ผมเป็นคนหนึ่งร่วมกับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับคณะ ในร้อยแปดสิบหกคน
ที่ลงชื่อในฐานะเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ผมเป็นผู้แทนที่คนจังหวัดอุดร
เขตสามอำเภอบ้านดุงทุ่งฝนวิบูลย์รักสร้างคอมเลือกมา โดยไม่ได้จ่ายเงินซื้อเสียงแม้แต่บาทเดียว
แล้วไม่ได้สร้างภาพ ว่าไม่ได้ซื้อแล้วก็มาพูดบ่อยๆว่าไม่ได้ซื้อ
ขอบอกว่าวันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูล
ฝ่ายโสดขึ้น แล้วฝ่ายโสดยังไม่ขึ้นอย่าไปจับเวลา
นี่ มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นมาตรการมีอยู่ห้าวรรค
ผมไม่เอามาหมดหรอก แต่เอามาให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ
ที่นายกจะมาแสดงความดีใจ ที่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้
ดีใจไม่ได้ เพราะเขาจะปลดท่าน แล้วการพูดบอกว่าขอความร่วมมือกันนี่
วันนี้ไม่มีความร่วมมือ วันนี้เป็นวันที่จะปลดนายกลงมติไม่ไว้วางใจ
ไม่ให้บริหารประเทศต่อไป
ไม่ใช่เรื่องเล่น ผมเป็นคนหนึ่งที่ยื่นยตินี้
ที่จะพูดกับนายกว่าให้ออกไปเสีย
เขาพูดมาจริงแล้วผมต้องขออนุญาตอ้าง
ท่านหัวหน้าฝ่ายค้านท่านชนละนานศรีแก้ว
ที่พูดตั้งแต่วันแรกข้อกล่าวหามากมายเยอะแยะ
พูดจบ นายกควรจะลาออกแล้ว แสดงสปิริตไปแล้ว

ดื้อด้านต่อไปก็ฟังกันต่อไป

ผลเอกประยุทธ์ได้ทำเสียหายมากมาย
แต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้

มีพฤติกรรมปล่อยปะละเลย
ให้บุคคลแวดล้อมและพวกพ้องของตน
แสวงหาประโยชน์ บนความทุกข์ยากของประชาชน
ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบเก้าและมาตราหนึ่งร้อย
ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสี่สิบ
ไม่เคารพหลักนิติรัฐนิติธรรม
ทำให้การบริหารแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องเสียหายอย่างร้ายแรง
ต่อผลประโยชน์ของชาติ
ประชาชน รวมแล้วเป็นเงิน สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทกว่า
ผลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีมีมติเสมือนไร้ภูมิปัญญา
เสมือนไร้องค์ความรู้มีความรู้อยู่แต่ไม่ทำเหมือนไม่มีความรู้
ไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพ ไร้จิตสำนึกความรับผิดชอบ
ต่อประเทศชาติและประชาชน อย่างรุนแรง จนไม่อาจไว้วางใจให้บริหารต่อไปได้
อยู่ไปวันเดียวก็เสียหายวันเดียว ท่านประธานที่เคารพครับ
ใน คลิปต่อไป จะบอกว่าใครโง่ เพราะเขาบอกว่าข้าโง่คลองด่าน
มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ผมขออนุญาต ย้อนเรื่อง
ก่อนที่จะถึงคลิปต่อไป มันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
กรมควบคุมมลพิษลงนามในสัญญาจ้างเอกชนกิจการร่วมค้า
กรมควบคุมมลพิษได้ทราบว่า องค์ประกอบไม่ครบในสัญญา
จึงมีหนังสือแจ้งเอกชนว่าสัญญาเป็นโมฆะ
พอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กรมมลพิษยื่นฟ้องกิจการร่วมค้า
กับพวกสิบเก้าคน พอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ผมอ่านนี้ยี่สิบปี ยี่สิบปีนี่จะพูดในสองนาที
เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลแขวงดุสิต
พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดฐานช่อกงสัญญา
กับรัฐบาล ศาลชั้นต้น ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
กิจการร่วมค้ายื่นคำร้องต่อสารปกครองให้สารบังคับตามคำชี้ขาดของ
คณะอนุโยตา อนุ โตตุลาการ
อนุญาโตตุลาการ ก็แปลว่ามันมีศาลสองขนาน
สารปกครอง แล้วก็ศาลยุติธรรม
เวลานี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมควบคุมมลพิษได้ยื่น
ร้องต่อศาลปกครองกลางขอเพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาให้บังคับตามคำชี้ขาด
ของคณะ อนุญาโตตุลาการ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเดือนธันวาเมื่อกี้เดือนพฤศจิกา
กรมควบคุมมลพิษยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลปกครองต่อศาลปกครองสูงสุด
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกปีเดียว ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษา
อันนี้ฝั่งศาลยุติธรรมนะมันมีสองศาล ยก ให้ยกฟ้องโจทย์
ในคดีอาญาศาลชั้นต้นได้ลงโทษ แปลว่าศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง
ปีห้าเจ็ด ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษา
ให้ปฏิบัติตามคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ
แปลว่าปีห้าเจ็ด แต่ท่านประธานนะ ในระหว่างนี้

อยู่ในศาลอุทธรณ์ระหว่างฎีกา อยู่ในศาลฎีกา
ขออภัยท่านประธานครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
ปีต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจจะพูด
ภายในห้าปีหลัง เมื่อกี้ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว
เหมือน ฝัน ไม่ต้องสนใจรายละเอียดการฟ้องใครฟ้องใคร
แต่ว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
เสนอเพื่อนำไปชำระแก่บริษัท วิ วินิต พันธ์ก่อสร้าง กับพวก
ตามคำพิพากษาสูงสุดของศาลอาญาต้องจ่ายเก้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น
แต่ว่าให้แบ่งจ่ายเป็นสามสามงวด นี่
นี่คือวันที่สิบสี่สิงหาห้าแปด ศาลปกครองขยายตรงคนที่ฟ้องนี้ที่เป็นโจทย์
ได้ไหม จะได้รู้ว่าบริษัทอะไร ขยายไม่ได้ วิจิตรพันธ์
แล้วก็สมุทรปาการ บริษัทนี้ก็

ก็มีนักการเมืองใหญ่ ที่ อาจจะเป็นพรรคพวกกับรัฐบาลนี้ ก็ได้
ก็เลย วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาก็เลยจ่ายไป สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพันสองร้อย ห้าหมื่นสองพันเออห้าหมื่นห้า สี่สี่พันแปด ร้อยห้าสิบสองล้าน สองแสนสองหมื่น บาท
อยู่ในระหว่างศาลฎีกาพิจารณาคดีอาญา ท่านประธานครับ
มติคอรมอประยุทธ์คอสช ประยุทธ์หมายถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
พูดเฉพาะประยุทธ์ก็ได้เพราะเจ้าของไม่อยู่ไม่ต้องเคารพอะไร
เลื่อนไปเลื่อนไปคลิปต่อไป
นี่ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจ่ายเงิน

ล้านเศษ นั่นนะฮะสองท่านหนึ่งฮะ
ท่านหนึ่งเหมือนนี่ประยุทธ์ใช่ไหม
อีกท่านที่เห็นด้านหลังนี่ก็พอรู้ใช่ไหมว่ารองวิษณุ
อาจารย์วิศนุ นักกฎหมายผู้ยิ่งใหญ่
ไม่รู้เหรอ ว่าถ้าสารอื่นกับสารยุติธรรม
เขาพิจารณาอยู่ เขาให้ฟังศาลยุติธรรม
มีกฎหมาย นี่สองผู้ยิ่งใหญ่
เพราะว่าคนที่อยู่บนโต๊ะที่เห็นหันหน้าชอบสั่งคนนี้
อาจจะสั่งว่ายังไงก็ได้แต่ว่าผมแปลว่า
สั่งว่าเอ้ยไปจัดการจ่ายเงินให้เขา
นี่ก็เลยต้องจ่ายเงิน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้าน
คลิปต่อไป นี่ไง ผิดนี่ไง
นี่กฎหมายวิธี
พิจารณาความอาญา
เขาบอกว่ามาตราสี่สิบหกเขาใช้มาแปดสิบแปดปีแล้ว
ไม่มีใครทำผิดแต่รัฐบาลประยุทธ์คอสชทำผิด
ผิดนี่ไงนี่ท่านประธานก็รู้
ท่านประธานเป็นทนายเป็นนักกฎหมายมาแล้วก็มาเป็นประธานรัฐสภา
นี่เขาบอกว่าถ้ามีนี่เขาให้ฟังความอาญา
เขาใช้มาแปดสิบแปดปี
ไม่มีรัฐบาลไหนทำผิดแต่รัฐบาลประยุทธ์คอสช.
ทำผิด ลงมติให้จ่ายเงิน
และคนที่ไปเจรจาจ่ายเงินคือรองวิษณุ

ถ้าการไปเจรจาจ่ายเงินโดยไม่รู้ใช่ไหม
มันน่าเชื่อเหรอว่ารองวิษณุ
อาจารย์ใหญ่แห่งกฎหมายไทย
โดยเฉพาะผู้ยิ่งใหญ่กฎหมายในคอลโลมอทุกคณะ

ว่าถ้าสารปกครองสูงสุดอย่างนี้
คดีอยู่ในระหว่างรัฐบาลกำลังฟ้อง
แล้วให้จ่ายเงินให้แก่จำเลยในคดีอาญา

กำลังอยู่ในระหว่างสารดีกา
เขายังไม่ต้องปฏิบัติเขาให้รอฟังความอาญาก่อน
นี่วิทยุไม่วิทยุไม่รู้เหรอ
แล้วประยุทธ์นี่เก่งขนาดสั่งให้วิษณุรู้แล้วไม่รู้ใช่ไหม
ถ้าเก่งขนาดนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ

อ้าวไปคลิปต่อไปอันนี้ผิดแล้วนะ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา สอง

ให้กรมควบคุมมลพิษชนะคดี
แปลว่าไม่ต้องจ่ายเงินพวกนี้
แล้วก็ต้องเรียกร้องให้ชำระ
ให้ค่าเสียหายอีกสามหมื่นสามพันกว่าล้าน

บวก สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านเศษ

นี่คือความเสียหายของรัฐบาลคอสช.

เงิน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านเศษ
เอาไปซื้อยา
อะไรนะ ฟาลิฟาเวียอะไรเนี่ย
ได้ประมาณแปด แปดล้านชุด
ชุดละประมาณห้าพันบาท
แต่ว่าถ้าพิเศษสำหรับรัฐมนตรี
ชุดละหนึ่งหมื่น
แต่สำหรับประชาชนธรรมดา

ท่านประธานก็รู้ว่าท่านประธานได้โทรไปเยี่ยม

ผมติดโควิดเดือนกุมภา
โรงพยาบาลหนองหานให้ยาผมไปห้าสิบเม็ด

ฟาอะไรฟาลิฟาเวียอะไรนั่นแหละ

ถ้าตามเงินมาได้นะ
ประชาชนแปดล้านกว่าคนต้องได้ยาชุดนี้หมด
จะมาอ้าง ว่า
ถ้าไม่มียาชุดนี้ก็กินยาตามอาการก็ได้
ก็บอกเป็นโควิดสิบเก้ามันเชื้อไวรัส

เนี่ย แล้วไม่ตามเอาเงินน่ะ
ตัวเองจ่ายไปแล้วเมื่อห้าแปด
แล้วสารดีกาพิพากษาแล้วไม่ทำเหรอ
ทำไมไม่ทำตามคำพิพากษาสารดีกา
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยึดอำนาจมาไม่ต้องเอาใจใส่อะไร
รัฐมนูลก็ฉีกทิ้งทุกมาตรา
สารอาญามาตราเดียวจะภาษาอะไร
อันนี้มันผิดนะเนี่ย ผิด

ผิดทั้งห้าสิบเก้าวักหนึ่งวักสองวักสามวักสี่

ไม่ต้องอ่านไปอ่านเองผิดแน่
แล้วมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็ผิด
นี่ไง สารพิพากษา

ก็ต้องคืนเงินสี่พันใครจ่าย
ใครไม่ตาม ใครผิด

ศาลไปแก้กฎหมายอาญาก่อนดี
แก้มาตราห้าสิบเก้ากับมาตราหนึ่งห้าเจ็ด

จ่ายเงิน สี่พันแปดร้อยห้าสิบสอง ล้านเศษ
โดยไม่เอาใจใส่กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

รัฐมนตรีที่มีหน้าที่
คณะรัฐมนตรีที่มีหน้าที่

ก็แปลว่าเสียเงินประชาชนไปเกือบห้าพันล้าน
แล้วนี่สารดีกาเขายังบอกนะ

ให้ให้จำเลยหน่อย

หลอกเอาที่ดินของรัฐบาล
ที่ทำอะไรหลอกลวงเยอะแยะหมดเลย

ร้ายแรงต่อแผ่นดินนี้

ถ้ากฎหมายก่อนประหารเจ็ดชั่วโคตร เออ

เสียหายต่อชื่อเสียงประธานเอง

ประยุทธ์จันโอชาในปัจจุบันเป็นนายก

โดยสภานี้ก็ไม่ต้องเอาใจใส่

เจตนากฎหมายเขาให้สสเสนอก่อน
เขาเขียนรัฐมนูลเขาปรึกษาไปยัง

ต้องเสนอชื่อในสภาผู้แทนก่อน

ประธานก็ไม่ได้ฟังผมท้วงติง
เวลาคนนี้เขาก็สารยุทธ

รับเงินภาษีประชาชนแต่ไม่ใช่ข้าราชการ

ก็ภาษาอะไรกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหม
แต่นี่ผมมีหน้าที่มาบอกว่าผิดกฎหมาย

มีกฎหมายให้ผู้ยิ่งใหญ่ปฏิบัติ
ต่อไปความผิดต่อไป
พลเอกประยุทธ์จันโอชากับคณะรัฐมนตรีชุดคอสช.
มีมติจ่ายเงินสี่พันกว่าล้านบาท
ให้เอกชนเป็นค่าโง่
เอกชนได้นะเป็นค่าโง่ไม่รู้ใครโง่
ก็ธรรมดาก็คือคนจ่ายโง่ใช่ไหม
แต่ว่าผมไม่บังอาจว่าท่านโง่

โดยผิดกฎหมายความสิทธิ์ความผิดสำเร็จแล้ว
ฐานความผิดคือมาตราสี่สิบหกปวิอาญา

จะกล้าหาญชาญชัยไปจับไหม

กฎหมายตำรวจก็ได้ข่าวว่าประยุทธ์สั่ง

ผมเป็นกรรมาธิการแรกแรกก็

ก็มีข่าวว่าประยุทธ์ยังไงสั่ง
ข่าวไม่เชื่อแต่เกิดเป็นจริง
ก็เหมือนห้าร้อยในสภา

นี่ไงความผิดฐานที่สอง
จ่ายเงินโดยไม่ใจเอาใจใส่
มาตราสี่สิบหกปวิอาญา

เพราะรัฐมนุนก็ยังฉีกได้
นับภาษาอะไรกฎหมายเดียวไม่ทำ

ว่าวันนี้มาพูดอะไรก็พูดในฐานะ

นอกจากความผิดพลาดดื้อดื้อด้านด้าน

แล้วก็ยังมีความผิดกฎหมายที่ชัดเจน

ร่วมกับคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน
ละเว้นไม่ดำเนินคดีกับ

ที่มามีมติสั่งจ่ายเงินผิดกฎหมาย
ทั้งทั้งที่มีคำพิพากษาสารดีกาถึงที่สุด
ออกมาแล้วเมื่อปีสอง
ตามที่ผมนำเสนอแล้ว
ทั้งหมดมีหลักฐานเป็นสี่ห้าแฟมผมไม่ได้เอามา

ผมยินดีแล้วผมจะซีหลอกให้โดยไม่ต้องเก็บตังค์

คณะรัฐมนตรีมีมติสั่งจ่ายเงินผิดกฎหมาย
มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว

ละเว้นแล้วละเว้นอีกละเว้นแล้วละเว้นอีกนี่

ตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้าไปดำรงตำแหน่งก็
ไม่ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้

มาตราอะไรอะมาตราห้าสิบเก้าไง
คดีอาญามาตราห้าสิบเก้ากับห้า

นี่ไงเนี่ยห้าเก้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาละเว้น

หาผู้รับผิดทางแพ่ง

เพราะคนที่ต้องรับผิดชอบใช้เงินรัฐก็คือ
คสชไง ผมว่าพูดเล่นๆว่าประยุทธ์คสชคือประยุทธ์ยึด

ประยุทธ์ปัจจุบันคือประยุทธ์ทอด
สืบทอดอำนาจเนี่ยแล้วใครจะแปลว่าประยุทธ์ทอดยำทำแกงต้มยำประชาชน

นี่ ความผิด
ความผิด มาตราห้าสิบเก้าและมาตราหนึ่งห้า

ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ยังผิดอยู่

อยู่ต่อไปอะประยุทธ์อะอยู่ต่อไปใช่ไหม

นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์ จันโอชา
ผมจะพูดจบแล้วจะหมดเวลาแล้ว

กำลังจะลาออกใช่ไหมเออ
มีอย่างเดียวผมพูดจบไม่ต้องมาพูดแก้ตัวผม
มีอย่างเดียวคือลาออก
ถ้าอย่างที่สองก็ตอบว่า
จะดำเนินการเมื่อไหร่ให้มันถูกกฎหมาย
มีเท่านั้นไม่ต้องมาอธิบายชี้แจงอะไร
ทุกอย่างเป็นตัวหนังสือ
ทุกอย่างเป็นคำพิพากษาของศาล
ซึ่งรัฐบาลนี้ต้องให้ความเคารพ
คุณยึดอำนาจคอสช.
คุณยึดทั้งอำนาจนิติบัญญัติตุลาการศาล

แต่ตั้งแต่วันที่คุณเป็นรัฐบาล
มาโดยมือของประชาชน
คุณไม่ได้มีอำนาจเหนืออำนาจทั้งสามอีกแล้ว
คุณต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

ฐานความผิดตามรัฐมนูลมาตราสอง
มาตรฐานจริยธรรมของศาลตุลาการผู้ดำรงตำแหน่ง
กรอิสระรวมทั้งผู้
ผู้ว่าการตรวจเงินและหัวหน้าหน่วยรัฐบาล
หัวหน้าหน่วยธุรการของศาลและองค์กรอิสระ

ให้ใช้ มาตรฐานจริยธรรมนี้
แก่สสสวและคณะรัฐมนตรีด้วย

มาตรฐานจริยธรรม
แล้วก็สภาผู้แทนแห่งนี้รัฐสภา
ก็ได้ออกมาตรฐานจริยธรรมทำนองเดียวกันนี้แล้ว

ในมาตรฐานจริยธรรมของสอสอ

ว่าให้นำจริยธรรมอันนี้เนี่ยเนี่ย
มาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
มาใช้กับสสสวและ
รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีด้วย

จริยธรรมร้ายแรงนะถ้าผิดข้อเจ็ดข้อแปดอะ
ถ้าผิดข้อยี่สิบเอ็ดก็พอพออนุโลมได้หน่อย

ข้อเจ็ดต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติ

ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต
ไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
เพื่อตนเองหรือผู้อื่นด้วยนะ
พฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่น

แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ

ที่ลงมติโดยมีนายกที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา
นั่งประชุมอยู่
โดยมีวิศนุเครืองามอาจารย์ใหญ่กฎหมาย
ปรมาจารย์ซึ่งเขาเรียก

บริการผู้มีอำนาจ
แปลกฎหมายได้ทุกเรื่อง

ให้ใช้ประโยชน์คอคอลโลมอ

วิวิจารณาความอาญามาตรา
ยังอยู่ที่เดิมยังไม่ต้องไปข้างหน้า
กลับมาเออยังไม่จบจริยธรรม
ต้องปฏิบัติไงข้อแปดเนี่ย

ต้องออก ต้องออกไป

ท่านประธานใช่ไหม เนี่ย แล้วข้อยี่สิบเอ็ด

แต่ว่าไม่มีการตั้งกรรมการจริยธรรม

ที่สืบทอดอำนาจจากเผด็จการ

ผิดรัฐธรรมนูลด้วยนะนี่มาตรา

แล้วรายละเอียดจริยธรรมคือตรงนี้

ต่อไปความผิดต่อไป

ละเว้นไม่ดำเนินการทางวินัยจริยธรรม
กับพลเอกประยุทธ์ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีคอสช.
ถามว่าเป็นคนละชุดไหมคนละชุดไง
แน่จริงดีจริงเก่งจริงไม่ทุจริตจริง
ไหนมีคนมาสรรเสริญเยินยอว่าไม่ทุจริตไง
แต่นี่ทุจริตหรือเปล่าเนี่ย
คณะรัฐมนตรีได้ร่วมกันกระทำผิด
นี่ไงฐานความผิดรัฐธรรมนูญ
ผิดทั้งรัฐมนูลผิดทั้งกฎหมายอาญา
ผิดทั้งวิธีพิจารณาความอาญา

ไม่ต้องมาแก้ไขอธิบายใด
เพราะนี่คือคำตัดสินสารปกครอง
และผมผู้อภิปรายไม่มีความข้องใจเลย
ว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์

และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ที่สืบทอดอำนาจมาในปัจจุบัน
ไม่มีความผิดนี่ไม่ต้องอธิบาย
แล้วก็ไม่ได้ตามเอาเงินมา
แล้วก็ไม่ได้ตามเอาความเสียหายจากบริษัทเอกชน
ที่มาทำผิดสัญญา
สารดีกาตัดสินแล้ว
ไม่ต้องอธิบายกับผม
ให้ไปดำเนินการ
ทุกเจ็ดวันสิบห้าวันสามสิบวัน
ผมจะถามในสภานี้จนกว่าสภาจะหมดอายุ
ว่าผลเอกประยุทธ์ถ้าไม่ลาออกนะ
ถ้าลาออกและมีความเป็นไปตามชะตากรรมของตัวเอง

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รูปอยู่เบื้องหลังกำลังให้อาหารควายหรืออาหารวัว
ละเว้นไม่ดำเนินการเรียกร้องดำเนินคดี
บังคับเอาเงินเอกชนช่อกงไปจากรัฐพร้อมค่าเสียหาย
ตามคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งพิพากษาแล้ว ว่าฉ้อโกงสัญญากับรัฐเป็นเงินสูงกว่าสามหมื่นกว่าล้าน สามหมื่นกว่าล้าน สี่พันนี่มันได้ ยาไปเยอะนะแปดล้านคนนะ
ถ้าสามหมื่นมันก็ได้ไปประมาณยี่สิบกว่าล้าน ไม่ต้องมา
นอนไม่ต้องมาลำบากแกล้งเว็บแล้วสามวันยังไม่ได้ยา
ตายไปก่อนแล้ว เนี่ยมาตรการของท่านประยุทธ์ในการรักษา
โควิด กระบวนอสมหรอกที่เขามาช่วยถึงได้
ชื่อเสียงทั่วประเทศไม่ต้องมาอ้างว่าเป็นผลงาน
รัฐบาลดอกมันเอิญมันมีอสมยังไงมาบอกว่าจ่าย
เงินเขาแล้วยังไม่ได้จ่ายไงเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้จ่ายนะคอสม เรามาอ้างว่าจ่ายเอาเงินไปไหนนี่ความผิดนี่ท่านประชาเออท่านประธานครับ นี่ความผิด ท่านประธานที่เคารพครับ ผม
อภิปรายมาทั้งหมดเนี้ย เป็นความผิด ที่ศาลฎีกาพิพากษา
แล้ว เป็นพฤติกรรม ตั้งแต่วันที่ศาลฎีกาพิพากษา เรื่อย
มาเรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ยังเป็น
ความผิดอยู่ เป็นความผิดสำเร็จแล้ว ถ้าท่านประยุทธ์
จันโอชาฟังอยู่ที่ไหน ท่านวิษณุ ฟัง
อยู่ที่ไหน ให้ไปบอกกันในสำนึกความรับผิดชอบ อย่า
ให้เขาเที่ยวมาด่าว่าไร้จิตสำนึก คนที่ไร้
ด่าท่านประยุทธ์ท่านรัฐบาลนี้ว่าไร้จิตสำนึกรับผิดชอบต่อประชาชน
ด่าตั้งแต่บ้านกุดค่าทุ่งฝนไปสร้างคอมบ้านท่าเฉียวด่าไปจนทั้งถึงนู่น
นี่มาแถวแถวแถว นี่ แถวซอยห้า นี่ สุโขทัยนี่ ก็ด่า
เมื่อวานผมได้ฟังคลิป ท่านสอศิวรักษ์ยังด่าเลย
บอกไม่มีความรู้ในการบริหารประเทศ ไม่มีจิตสำนึก
ในการรับผิดชอบต่อประเทศชาติและประชาชน นี่เขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมือง
ตั้งแต่นักปราชญ์ราชบัณฑิตไปจนถึงชาวนา
แล้วก็เด็กปสองก็ยังด่าหลานผมบอกตาตา
ตาเคยด่าประยุทธ์ไหมผมว่าบ่อยมาก
ผมก็ด่าเหมือนกันมันว่า พวกผม
มันด่าตั้งแต่เด็กปสอง เราจะยังอยู่อีกเหรอท่านประยุทธ์ อ๋
เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ไงคลิปสุดท้ายแล้ว
คิดว่าสุดท้ายนะ ท่านประธานครับ

ราวที่ผมยกมาทั้งหมด มันเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่
ดำเนินการเบื้องต้นยี่สิบปี แต่ผมกำลังพูดถึงความผิด
ในห้าปีหลัง โดยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา
วงเล็บคอสช มีอำนาจล้นฟ้าล้นแผ่นดิน
แต่ว่าเวลาออกไปรบแก้ปัญหาประชาชนแพ้ทุกแนวรบ
ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง เต็มบ้านเต็มเมือง
ยายสายหมู่บ้าน ทุ่งพัฒนา มาหาผมที่สำนักงานว่าผู้แทน
เหตุยังไงยาบ้าคือหลายแท้ ผมก็บอกเว้ย
ไปบอกมาว่าใครค้าผมจะไปบอกประยุทธ์ ได้สายว่าบ่กล้าบอกดอก
ไปถามท่านสอท่อเล็กเด้อ ผมก็ไปถามสอทอเล็ก

ก็เลยไม่ได้มาบอกท่านประยุทธ์ไงเออ
แต่ว่ามันมี อยู่บ้านท่าเสียวยังว่าเขาบอกว่าหาบขาย
คือขนมนี่ว่าท่านคือผักนี่
เพราะฉะนั้น ท่านประธานครับ ข้อสรุปของผมในการอภิปรายวันนี้
ถ้าไม่รู้ทำเขาเรียกว่าโง่
พี่ประยุทธ์กับวิษณุไม่เป็นแน่ น่าจะฉลาด
ถ้าไม่รู้ทำเนี่ย ยิ่งถ้าขยันแล้วโง่นี่
ฮิตเลอร์เขาเอาไปฆ่าหมดสมัยนั้น

แต่ว่าถ้ารู้ลืมไม่ทำเขาเรียกว่าเซ่อ
ท่านนายกประยุทธ์กับท่านรองวิศนุจะเซอร์ไหม
ผมว่าไม่เซ่อเนาะ ผมว่าไม่เซ่อ
แต่ว่าถ้ารู้ไม่ทำเพราะเห็นแก่พวกพ้อง

ล้านเศษ น่าจะเป็นการโกงชาติ
คือรู้อยู่แล้วว่าต้องมีกฎหมายให้ไม่ให้จ่าย
แต่ว่างดเว้นปฏิบัติก็ไปจ่าย
เพื่อพวกพ้องตัวเองได้ประโยชน์
อันนี้ผิดกฎหมายที่ไล่มาทั้งหมดไม่ต้องพูดซ้ำ
เขาเรียกว่าโกงชาติ โกง
โกงเป็นพฤติกรรมของคนไม่ดีไม่น่าจะอยู่ในตำแหน่งต่อไป
ท่านประธานครับ มีข้อสรุปว่า
ถ้ารู้อยู่แล้วไม่ทำโดยเห็นแก่พวกพ้องตัวเอง
แล้วก็ไปขอแบ่งเขาด้วยนี่โกงโคตรโคตร

มันมีข่าวลับมาบอกว่าไอ้คนที่เป็นเป็นประธานเจรจาได้ไปตั้งหลายล้าน
ไปดูบ้านคนที่ไปเป็นประธานเจรจาก็เปลี่ยนใหม่
วันนี้ ก่อสร้างถึงสองสามร้อยล้านไม่รู้เอามาจากไหน
นายกประยุทธ์เกิดเป็นคนไม่โกงอะแต่สถิติการโกง
ในขณะอยู่ในตำแหน่งขึ้นอันดับสูงสุด
ในตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมาเนี่ยคนซื่อสัตย์อะ
กรณีค่าโง่ทางคลองด่าน ซึ่งเป็นบ่อบำบัดที่รัฐบาลฟ้องแล้วศาลฎีกาตัดสินแล้ว
ตัดสินมาห้าปีแล้วตั้งแต่พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบ มันเป็นแบบ แบบหลังเนี่ย รู้
รู้ว่า มันต้องรอฟังศาลอาญาก่อน มาตรา สี่สิบหก วิอาญากำหนดไว้
รู้แต่ว่าทำแทนที่จะไปไล่เอาจากคนผิดไม่ทำ
เพราะอะไร นี่ไง เพราะเป็นพวกพ้องตัวเองน่าจะเป็นข้อนี้ด้วย
แล้วเขาบอกมีข่าวไปแบ่งเขาด้วยนะเนี่ย มันว่าโกงโคตรโคตรอะ
ไอ้ฉีกรัฐธรรมนูญน่ะใช้อำนาจ ผิดกฎหมาย
มันพูดไม่ได้ผมก็พูดไม่ได้นี่ก็ไม่อยากพูดนะเนี่ย
แต่ว่าประชาชนเขาบอกให้พูดถ้าเป็นผู้แทนแล้วไม่ต้องกลัวใคร
ถ้ากลัวแล้วอย่ามาเป็นผู้แทนราษฎร
เขาเลือกมาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ไม่ใช่พูดเฉพาะอุดรนะนี่พูดอยู่คลองด่านก็ต้องพูด ท่านประธานที่
สรุปแล้ว คนอย่างนี้ ทำผิดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็นนายก
ฉีกรัฐมนูลมาไม่ผิดยังไง
นายกสมัยแรกก็ฉีกรัฐธรรมนูญมาไง
เอาละ ผมก็ยอมไงที่ไม่ออกไปต่างประเทศ
ผมบอกทหารแล้วทหารไปหาผมบอกให้ยอม
ถ้าถ้ายังอยู่ในประเทศไทยยอม ถ้าเมื่อไหร่ออกไปเนี่ย

ก็ยังยอมไง

พอเป็นนายกรอบสองนี่ก็ยังมีความผิดต่อเนื่องอีก
นี่ เพราะฉะนั้น
ผมจึงไม่อาจไว้วางใจได้
แล้วผมขอกราบไปยังพี่น้องผู้แทนราษฎรทั้งฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้าน

ท่านยกมือให้ท่านประยุทธ์เป็นนายก
ก็มันพอจะประคับประคองบ้านเมืองไปได้
ผมก็ฟังได้ผมก็ขึ้นเข้ามาเป็นผู้แทนโดยอนุโลม
ผมก็มาเป็นด้วยความเจ็บปวดที่ทำงานได้สาม
เปอร์เซ็นต์ ผมรู้

งบประมาณที่จะเอาพื้นที่ก็ไม่ได้

ถ้าพวกนี้แนะนำก็ไม่ได้ลงไปสักบาทถ้าฝ่ายค้านแนะนำ

เสียหายก็ต้องบอกประชาชนว่ามันเป็นอย่างนี้ผู้แทนยุคนี้
แต่ว่าผมขอกราบมือของผู้แทนฝ่ายรัฐบาลเลิกเถอะ
ในพรรคประชาธิปัตย์ได้ข่าวมาก็มีสองสามท่านจะไม่ยกให้รัฐมนตรีตัวเอง

ท่านธรรมนัฐก็ออกมาตั้งพรรคใหม่แล้ว
ผู้กองธรรมนัฐไอ้น้องรัก

เพราะว่าเคยอยู่เพื่อไทยไงรู้จักกันมา
ยกเถอะ ยก
ร่วมมือกับเราเถอะยกไป
ยกให้นายกออกเสียงพอไม่พอไม่สำคัญ
ถ้าคุณยกก่อนเดี๋ยวมันมาเยอะๆพอเองอะ
แล้วเราจะได้ใช้ ระบอบรัฐสภา

สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองได้

ถ้าผู้แทนราษฎรไม่ใช้มืออันศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนให้มา

มีความคิดว่ามันน่าจะเกิดวิกฤตรัฐธรรมนูญ

ไม่มีการเลือกตั้งนะใครอย่าเพิ่งไปเตรียมอะไรมาก
ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ